กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ

สำหรับเชฟกระทะหล่อของเราก็มาอยู่กับนี่

หยุดเลยหยุดเลย ไม่ต้องไปเคิร์ฟกับเขาค่ะ เชฟ โอเคครับ
วันนี้เดี๋ยวเขาจะมาเนรมิตเมนูหวาน

นอกจากแม่เขาเนี่ยแบบเขาจะหน้าหวาน
แต่ว่าคำพูดเขาก็หวานนะ

เอามาตีอะ เอามาดัดครอบเลยนะ ใจเย็น

และอันนี้เราจะไปประเทศไหนดีคะ จะไปสวิสหรือว่า เดี๋ยวผม

สะอาดเลยเห็นป่ะไม่มีแม้กระทั่งไข่แดงอยู่

ฟอง อันนี้อันนี้ทำให้เราด้วยปะ ใช่ครับทำให้ด้วยเลยอ่า

ไข่สามฟองก็คือหนึ่งฟองสามสิบกรัม
ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ใช้น้ำตาลสองเท่า

อันนี้ก่อนที่เราจะนี่เราจะเริ่มตีก่อนครับ

ให้มันมีโฟมขึ้นมาเยอะนะ

พอเราไม่เห็นไข่ขาวที่เป็นน้ำข้างล่างแล้ว
เราก็จะเริ่มใส่น้ำตาลทรายลงไป

ใส่เบา ถ้าเทพรวดถ้าเทพรวดลงไปจะเป็นยังไงคะ

ครับ
วันนี้ที่รอคอยก็มาถึง

บอกว่าตั้งยอดแหลมนี่ครับผมเขาบอกว่าตั้งยอดแหลม

จริงแล้วมัน ชิมได้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟให้ค่ะ

แล้วก็นี่ตลบขึ้นมา
อันนี้เชฟจะบีบให้เราหรือว่าไง

ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวผมให้คะแนนความสวยงามไม่ได้

ก็ได้ ขอตัดมา ความร้ายกาจของเชฟล่ะ

เห็นลูกทำหน้าเจ้าเล่ไงแม่ต้องเตือนสติ

จะใช้ครีมถุงเดียวจากผมเลยก็ได้ โอเคค่ะ

ได้ครับ คุณแม่ไม่ทำอะไรเลยเหรอ มา

นี่เราต้องเอาให้เต็มแก้วป่ะเชฟ

เหมือนเวลาเราขึ้นลานจอดรถ
มา อะเธอ อาพีชบีบ
มีชาติตระกูลอะ
สวยมากเลยเห็นไหม ยังครับ

เล็งมากตั้งใจมากเลยอะ

อย่าให้เยอะเกินไปนะครับมันเดี๋ยวมันจะไม่ balance กัน

พีชคะมันเหมือนลิ้นงูค่ะ

ใช่เราต้องการให้ข้างบนเนี่ยมันออกมาเกรียมนิดนึง

เพราะฉะนั้นในการเลือกภาชนะที่จะใส่ขนมชนิดนี้

ช่วงเวลาสำคัญมาถึงแล้วนะคะเชฟ เรียบร้อยแล้ว

ยังไงล่ะคะแม่ สองยอด

พระปางยอดไหม ไม่มันเป็นหัวใจไง

อะไร
กาก็คือเรื่องราวของหน้าตามีอยู่ห้าคะแนน

ให้ทีมเราก่อนก็ได้เชฟเพราะมันดี

ใช่ อ่าฮะแล้วถ้าสมมุติว่า
จะเสิร์ฟที่โรงแรมเป็นไงครับ

จะบอกลูกค้าว่าอ่า

เชฟก็ต้องอย่างงี้วางปุ๊บแล้วก็

เอ่อผมก็ชอบนะผมก็ชอบน่ารักดีครับ

ดีใจตายแล้ว ไม่เป็นไร

ทางนี้หกใช่ไหมคะ สูงสุดห้าครับ

คว่ำไปเลยค่ะ แล้วให้คะแนนเท่าไหร่คะ คือคือคือ

มันเป็นมันเป็นแล้วแต่แล้วแต่คนชอบแล้วแต่แบบว่าแบบเอ๊ะเราจะเล่นมันยังไงอะไรอย่างนี้
พับไปแล้ว อันนี้คือ ไม่ได้จำกัดนะผมว่ามันก็สวยเหมือนกันทั้งนั้น
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม

หัวใจ มันรักไงเวลาทานอะ งั้นชิมชิมสมมุติว่าอะโอเคเราให้ห้าไปแล้วนะคะ หัวใจ พอ
หน้าตาความสวยงาม เชฟชิม เดี๋ยวก่อนนั้นเดี๋ยวลิ้นพังเอาชิมของเราก่อน โอเคมา ชิมก่อนครับ

ไหม อืมอร่อย อร่อยเลย อร่อย อะเชฟค่ะของเราค่ะ
ดูอันนี้นะคะจ้วงเดียวเท่านั้นเพียงจ้วงเดียวได้ถึงสามระดับ

เหนือทุกสิ่งนะคะนั่นก็คือความน่า
ภาคภูมิใจที่เราสามารถทำอาหาร

เราเอง งั้นให้เชฟให้คะแนนเลยดีกว่านะบอกว่าความอร่อย

เหมือนกันเลย คือทำได้มีสติอะเนาะฮะ เชฟบอกแล้วครั้งแรกด้วย อร่อย เออทำง่ายด้วย แต่อร่อยจริงๆ ก็เป็น
ทำง่ายมาก สรุปแล้วว่าคะแนนเต็มทั้งสองฝั่งเลย สิบ เต็มนี่นา ใช่แล้ว โอ้โห วันเนี้ยเชฟเอ๋ใจดีเทคะแนนแบบจัดเต็มให้กับสามสาว
เพราะกว่าสามสาวจะคว้าคะแนนไปจากเชฟเอได้ก็แสนยากลำบาก
แต่สามสาวก็ไม่ย่อท้อ
ว้าคะแนนทั้งความสวยงามและความอร่อยกันมาได้สิบคะแนนเต็ม
เก่งมากค่ะ

ขอบคุณมาก นะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูไม่ทันก็เข้าไปดูได้นะคะ

ถ้าใครนะคะมีแบบว่ารู้จักเชฟที่แบบหน้าตาดีๆหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยที่
คิดว่าแบบเหมาะสมที่จะมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ยังไงก็แนะนำมาได้เนอะ

เพราะว่าเชฟเอ๋หล่อและให้คะแนนเราเต็ม
อะ ตลอดเลย

แล้วก็เชฟหล่อหน้ามองแน่นอน

สำหรับวันนี้เราทั้งสี่คนคงจะต้องลากันไปก่อน
เจอกันใหม่นะคะกับพ่อบ้านล้านลาของเรา

สำหรับวันนี้เราลากันเลยเนาะ

สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ